ทุกผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยคุณผู้หญิงทั้งหลายนะฮะ
ก็เรื่องของการเข้าสถานเสริมความงามไปซื้อคอร์สต่าง

คุณเข็มมาสอนเนี่ยก็คงจะ ประจำใช่ไหมไม่รู้จะเคยเจอแบบนี้หรือเปล่า ประจำ
เพราะว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับที่เขาร้องทุกข์มายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เธอบอกว่าโอ้โหเธอเสียรู้สถานเสริมความงามแห่งหนึ่ง
คือไปคนเดียว ค่ะ อ่าพอไปถึงเจอพนักงานก็บอกว่ามีโปรโมชั่นอย่างนั้นอย่างนี้
พยายามที่จะหาทางให้เข้าไปที่ร้านก่อน พอเข้าไปที่ร้านเสร็จปุ๊บโอ้โหปุบปับปุบปับ ค่ะ
รู้ตัวอีกทีเอ้า ซื้อคอร์สไปเกือบครึ่งแสน นะ ผู้หญิงคนนี้นะครับเธอมาร้องทุกข์กับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเสียรู้สถานเสริมความงามในห้างดังแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน เสียเงินไปถึงครึ่งแสนนะครับ
กลอุบายที่เจอก็คือที่ร้านเนี่ยมาเสนอโปรโมชั่นเพื่อจะดึงเข้าร้านก่อนนะ
บอกว่าเนี่ยมีโปรโมชั่นแบบนี้ชักชวนให้ไปรับการเสริมความงามนะครับ
ซึ่งโปรโมชั่นมันก็ คงจะถูกอะไม่แพงอะนะ แต่ระหว่างที่กำลังเสริมความงามอยู่นะครับ
พนักงานก็มารุมหวานล้อมนำข้อเสนอคอร์สต่างนานาเอามาให้เธอฟัง
เธอก็แบบโอ้โหรู้สึกสับสนไปหมด มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือ
เซ็นชื่อรับโปรโมชั่นต่างไปแบบไม่รู้ตัวแล้ว
ได้ gift voucher มูลค่าเท่านี้นะ แล้วก็ให้เราเข้าไปทำ gift voucher
ถึงตอนนั้นเราจะบอกว่าไม่ไม่สะดวกรับอะไรอย่างนี้ขอกลับอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่ยอมเขาก็ดึงเราเข้าไปว่าห้องว่างอยู่พอดีเลยพี่อะไรอย่างนี้
เขาก็ให้เราเข้าไปนอนทำหน้า ใช่เสียเวลาไม่นาน บอกเสียเวลาไม่นาน
พอระหว่างที่เรา รับบริการเขาอยู่เนาะให้ทำ gift voucher ฟรี
เขาก็พาเหมือนหัวหน้าหัวหน้าผู้จัดการร้านอะหัวหน้าเซลล์อะค่ะเข้ามาเสนอขายคอร์สเราตอนนั้นอะ
ตอนที่เรานอนทำหน้าทำตาหลับตาทำหน้าอยู่กับเขา
ระหว่างที่เราปฏิเสธแบบไม่ได้จริงจังอะเขาก็จะเหมือนบันมัดมือชกแล้วว่า
โอเคนะคะเนี่ยราคาแค่นี้พี่ลดให้สุดๆแล้วคุณน้องตกลงเลยเนาะอ่า
เดี๋ยวพี่ไปทำไปรูดการ์ดรูดบัตรแล้วก็ทำสัญญาให้เลยอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็ออกไปจากห้องแล้วก็เอาสัญญาเข้ามาให้เราเซ็น
ตอนที่เรากำลังทำบริการเหมือนมัดมือชกเรา
ทั้งที่เราปฏิเสธไปแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังเราเลย
ต้องจ่ายตังค์ไปโดยที่ไม่ได้ไปใช้บริการ
แล้วแบบถ้าแค่หมื่นสองหมื่นก็จะไม่ไม่ไอ้นี่นะ
มันห้าหมื่น ใช่แล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากอะ ค่ะครึ่งแสน
เสียใจมากที่แบบไม่น่าทำกันแบบนี้ค่ะ
คือไม่น่าเอาเปรียบกันแบบนี้

เข้าใจเลยนะคือกำลังนอนทำหน้าอยู่
ไม่เซ็นก็ไม่กล้าไม่รู้จะมาทำอะไรกับหน้าเรา
นึกออกป่ะ ถ้าเกิดนั่งอยู่เฉยไม่ได้นอนทำหน้าอยู่ อ๋อเหรอ

แต่นี่นอนกำลังทำหน้าอยู่แล้วเอาเอกสารมาให้
ก็กลัวไหมล่ะอยู่ดีทำหน้าเราอยู่ไม่รู้
ถ้าเกิดไม่เซ็นแล้วคุณจะทำหน้าอะไรฉันต่อหรือเปล่า
บางท่านอาจจะคิดอยู่ในใจว่าเอ้าก็ก็เราก็ไม่เซ็นก็ได้นี่
เราไปยอมเขาทำไมล่ะเนี่ยแต่ว่าผู้เสียหายรายนี้
ทำไอ้นั่นกี่อย่างอะไรกี่อย่างแต่เผลอแป๊บเดียว
เธอต้องซื้อไปห้าหมื่นบาท
แต่ต้องบอกว่าสถานเสริมความงามอะไรแบบนี้
ขายเก่งนะเก่งมากดิฉันโดนประจำ
แต่จิตแข็งไงบอกว่าไม่มีตังค์

เอาอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปลองดูว่า
ถ้าไปเจอจริงเนี่ยตามสถานเสริมความงามที่
ผู้หญิงคนนี้เขาไปเจอมาเนี่ยแล้วเขาอยากจะเตือนเนี่ยว่า
เออระวังนะจะโดนแบบปุ๊บปับปุ๊บปับเผลอแป๊บเดียวโดนไปห้าหมื่นเนี่ย
มันเป็นยังไงวิธีการที่เธอบอกเนี่ยเวลาไปเจอจริงเนี่ย
ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอมาเนี่ยแล้วคุณจะจิตแข็ง
หรือคุณเจอสภาพแบบนี้คุณจะเป็นยังไง

ทำหน้าได้ไงเลย ไม่พี่จับรางวัลให้หนูหน่อยได้ไหม นี่ไง จับรางวัลอะไรอะ จับแล้วได้อะไรอะคะ จับให้หนูหน่อย จับให้หนูนิดนึงใบหนึ่ง กิ๊บเปิดรางวัลให้คุณพี่หน่อย มาพี่เจนนี่ค่ะ

จับแล้วได้อะไรอะ เดี๋ยวหนูก็เปิดให้ดู นี่ไง

เห็นไหมพนักงานเขามีลูกล่อลูกชน
อันนี้คือด่านแรกที่ยังไงก็ได้ทำให้เข้าร้านก่อน
ชวนคุยแซวเล่นอะไรแบบนี้

ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าถ้าท่านจับรางวัลไปปุ๊บ

อาจจะเป็นแบบได้ขัดหน้าหนึ่งครั้ง
มูลค่าหกร้อยบาทแปดร้อยบาทอย่างนี้

ทำเลยแล้วกันจับรางวัลได้เนอ

แล้วก็จะไปอยู่บนเตียงที่คุณเขียนมาสอนบอก ค่ะ
แล้วก็จะถูกมารุมมาตุ้มใช่ไหม
อยู่บนเตียงแล้วไม่เอาทำอะไรไม่ถูกแล้วไงก็นวดอยู่อะ
อันนี้ฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าทางร้านจะมีวิธีการหลัก
ก็คือหนึ่งเจ้าหน้าที่ของร้านจะพยายามเลือกเหยื่อที่มาคนเดียว

คือคุณจับไปเนี่ยยังไงคุณก็ได้ทำหน้าฟรี

หลังจากนั้นนะครับเมื่อเหยื่อเข้าไปแล้ว

พนักงานทีนี้ก็จะพยายามคลุมล้อมหาวิธีการต่างนานา
เหยื่อเนี่ยเกิดความสับสน
หรือว่าต้องรู้สึกว่าเซ็นชื่อไปก่อน

โดยที่ไม่มีโอกาสในการเห็นเงื่อนไข
หรือว่าเห็นเอกสารอะไรเลย
เขาก็เลยเลือกมาเสนอตอนที่เวลาขัดหน้าอยู่ทำหน้าอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าเหยื่อไม่ได้มาคนเดียว
แล้วถ้ามากับเพื่อนมากับแฟน
ทางร้านจะดูแบบไม่ค่อยพยายามรั้งไว้
เพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ

แล้วบางทีเราจะขี้เกรงใจไง
จะต้องหยุดอะไรอย่างนี้
ถ้าผมบอกแฟนผมแฟนผมไม่ค่อยเกรงใจผม
คุณอาจจะเดินเข้าไปเองมากกว่า
อันนี้คือถ้ามากับเพื่อนอะไรไงบางทีเพื่อนก็จะแบบ

พอไอ้แบบมาอีกทีเนี่ยบางทีไม่ได้แล้วไง
เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกเหยื่อที่มาคนเดียว
เมื่อหลวมตัวไปแล้วเหยื่อไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการตกลงปลงใจ
ในการเซ็นชื่อรับเงื่อนไขด้วยตัวเอง
ที่สำคัญคือทางร้านเตรียมการเป็นอย่างดี
ด้วยการระบุในสัญญาไว้เลยว่า
งดคืนเงินให้ในทุกกรณี
ก็เลยเป็นเหตุให้มีผู้เสียหายที่พอมารู้ตัวอีกทีนึง
ก็ไม่สามารถขอเงินคืน
ทั้งที่ผู้เสียหายเองหลายคนเขาก็
เดือดร้อนต้องสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก

มาควบคุมสัญญาพวกนี้หน่อยว่าให้
ให้ลูกค้าอย่างเรามีสิทธิ์บอกยกเลิก
ไม่ใช่อ้างแต่ว่าในสัญญาระบุไว้แล้ว

คุณก็จะอ้างแต่ว่าไม่ยกเลิกไม่คืนเงินอะไรอย่างนี้

เราเดือดร้อนยังไงบ้างคะเนี่ยพอเราโดนแบบ ก็ตอนนี้ก็คือพ่อสามีก็ป่วย เป็นมะเร็งก็รักษาอยู่เราเงินแทนที่เราจะ

เต็มใจที่จะไปซื้อตั้งแต่แรกอะ

ใช่ เราก็ไม่ได้แบบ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

งานเงินเดือน รับเงินเดือนแต่ละเดือนแค่นั้นน่ะ แล้วคุณก็ยังยัง
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมบอกมาเนี่ยคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ที่หน้าจอเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยบอกเคยเจอเหมือนกัน
เข้าไปครั้งเดียวจากนั้นก็เสนอเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ค่ะเอาจริงอยากจะให้เพื่อนดิฉันมาร้องเรียนเหมือนกัน

ซื้อคอทำหน้าจริงไม่เวอร์

ดิฉันเลยไปใช้แทนอยู่ทุกวันนี้

กว่าจะนัดหมอได้คิวเต็มอีกมันยากนะ
คือมองในมุมของคนผมเชื่อว่าต้องมีคนมองในมุมที่ว่า
เขาไม่ได้บังคับไม่ได้เอาปืนมาขู่ให้ทำ

ในมุมนี้ผู้เสียหายเขาพยายามสะท้อนให้เห็นว่า
มันเป็นกลวิธีต่างในการที่จะพยายามทำให้คุณต้องตัดสินใจ
โดยฉับพลันไม่มีโอกาสได้คิดอย่างรอบคอบ

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

วิธีการของกลุ่มคนพวกแบบนี้ที่มีวิธีลักษณะแบบนี้
มันถูกต้องไหม มันเอาผิดได้ไหม

อย่าวู้วามอย่าวู้วาม นะคะต้องระวังต้องระวัง